คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
สวัสดีคุณเดือนร้อนๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ
ยังรับลมร้อนกันอยู่ใช่ไหมเอ่ยทั้งร้อนด้วยทั้งฝุ่นด้วย
ดูแลรักษาสุขภาพนะคะวันนี้การดื่มน้ำเยอะ
น่าจะช่วยได้นะผ่อนคลายกันไปแบบนี้แหละค่ะ
ปีนี้เอนิโยด้วยค่ะจะร้อนมากกว่าปกตินะคะ
เตือนเอาไว้ก่อนเผื่อเราจะได้รับมือกันไป
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีเรื่องร้อนใจมาทางนี้เลยค่ะ
คำถามมาเยอะขึ้นเรื่อยนะคะและหลายคำถามต้องยอมรับว่า
ต่อให้เราไม่ได้เป็นคนที่ส่งคำถามเข้ามาแต่พอฟังเรื่องราวของคนอื่น
เราก็จะได้คำตอบกับชีวิตของตัวเราเองด้วย
คำถามในวันนี้ก็เช่นเดียวกันลองมาฟังกันดูนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะติดตามฟังพี่อ้อยมานานแล้วนะ
ฟังเรื่องคนอื่นมาก็เยอะแต่ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่ง
ต้องมาให้พี่อ้อยช่วยให้คำปรึกษากับตัวเอง
ไม่ใช่คนแรกที่พูดแบบนี้ค่ะมีคนเยอะมากที่บางคนเห็นคลิปพี่อ้อย
ซึ่งก็มีคนไปตัดต่อแล้วก็เอาไปในติ๊กต๊อกบ้างในโซเชียลอื่นบ้าง
แล้วคิดกับตัวเองเลยว่าโหยทำไมคำถามแบบนี้ก็ถามล่ะ
ทำไมคำถามแบบนี้ไม่รู้เหรอว่าควรจะตอบว่ายังไง
จริงๆค่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆเรื่องคนอื่นเก่งกาจ
ตายอนาถเรื่องตัวเองนี่คือปกติ
บางคนฟังความรักของคนอื่นแล้วแบบน้ำเน่าจังเลย
วันหนึ่งเจอกับตัวเราจะรู้ว่าอาการจมน้ำเน่าเนี่ย
ทรมานแค่ไหนนะคะอะแนะนำตัวก่อนเลย
หนูชื่อปอยค่ะปีนี้อายุสามสิบห้าปีแล้ว
มีครอบครัวแล้วนะคะมีลูกหนึ่งคน
ตอนนี้ลูกของปอยอายุหนึ่งขวบสองเดือนแล้วค่ะเข้าเรื่องเลย
เรื่องมีอยู่ว่าปอยกับสามีแต่งงานกันมาได้สักสามปี
ก่อนหน้านั้นเราทำงานที่เดียวกันรู้จักกันในที่ทำงาน
และตกลงคบกันก่อนที่จะแต่งงานได้สามปีพอแต่งงานได้ปีหนึ่ง
สามีของปอยได้เลื่อนตำแหน่งแต่ต้องย้ายไปประจำสำนักงานที่ต่างจังหวัดค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราทั้งคู่ก็ปรึกษากันคุยกันปอยน่ะไม่อยากให้สามีไปอยู่ไกล
ดูเหมือนเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะไม่หรอกปอยใครๆก็เป็นแบบนั้นแหละ
รักใครเราก็อยากอยู่ใกล้ๆเนอะไม่มีภรรยาที่ไหน
อยากจะให้สามีไปอยู่ไกลหรอกใช่ไหมคะแต่ปอยยอมค่ะ
ให้เขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดช่วงเดือนกรกฎาคมปีหกสี่
ย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดพร้อมข่าวดีเลยค่ะ
ปอยกำลังตั้งท้องทำให้สามีรู้สึกลังเลมากตอนนั้น
แต่สุดท้ายเราก็คุยกันได้และสามีก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัด
ระหว่างนั้นสามีของปอยก็เดินทางกลับมาหาปอยทุกอาทิตย์นะคะจนปอยคลอดลูกวันที่ลูกคลอดมาเขาอยู่กับปอยในห้องคลอดตลอดวันนั้นเป็นวันที่ปอยเจ็บปวดที่สุดในชีวิตแต่ปอยก็มีความสุขที่สุดเช่นกันตอนนั้นเขาลางานมา
อยู่บ้านกับปอยได้หนึ่งอาทิตย์เต็มนะคะจนเขาต้องกลับไปทำงาน
หลังจากนั้นสามีก็กลับมาเดือนละครั้งในระหว่างที่เขาทำงานอยู่ต่างจังหวัด
เราก็คุยกันตลอด ผ่านไปได้หนึ่งปี มีอยู่วันหนึ่งค่ะ
ตอนที่ปอยกำลังจะออกจากบ้านไปทำงาน ปอยได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง
พอได้ฟังเสียงจากปลายสายก็รู้สึกแปลกๆสับสนไปหมด
ไม่รู้ว่าเรื่องที่ปอยได้ยินอยู่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ
ปลายสายที่โทรมาเป็นผู้หญิงค่ะเขาโทรมาบอกว่า
เขาเนี่ยเป็นเมียอีกคนหนึ่งของสามีปอยนะโทรมาฝากเนื้อฝากตัวกับปอยในฐานะเมียหลวง
แล้วเขาก็วางสายไป หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นวางสายไปปั๊บ
ปอยรีบโทรหาสามีทันทีด้วยความร้อนใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปอยก็รับสายนะคะถามเขาตรงๆว่ามีผู้หญิงคนอื่นเหรอ
เขาปฏิเสธค่ะปอยสับสนมากเลยค่ะพี่อ้อยคะ
ปอยพยายามโทรกลับเบอร์ที่เขาโทรมาแต่โทรยังไงก็โทรไม่ติด
ปอยรู้สึกกระวนกระวายใจมากเหลือเกิน ปอยโทรไปทะเลาะกับสามีทุกวัน
โอ้ไม่ได้นะปอยนะสามีปอยก็บอกว่าปอยคิดไปเองหรือเปล่า
เขาไม่ได้มีใครไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นจนถึงสุดสัปดาห์นั้น
อยทนไม่ไหวค่ะก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาสามีที่ต่างจังหวัด
แต่ปอยไม่ได้เข้าไปหาเขาตรงตรงนะคะปอยแบบไปซุ่มใช่ไหม
ดักรอเขาอยู่หน้าบ้านจนเขาออกมาจากบ้านแต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะ
ทำตัวเป็นนักสืบแอบตามเขาไปทั้งวันแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปอยรู้สึกว่าอาจจะมีใครบางคนแกล้งปอยอยู่ก็ได้
วันนั้นปอยไม่ได้เข้าไปหาสามีปอยเดินทางกลับกรุงเทพเลยค่ะ
ไปได้สักอาทิตย์หนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็โทรมาอีก
คราวนี้ปอยถามเขาว่าต้องการอะไร ผู้หญิงคนนั้นพูดเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็วางสายไป อืม พูดเหมือนเดิมคือ มาแนะนำตัวค่ะในฐานะภรรยาน้อย
ล่าสุดเมื่อสามวันที่แล้วผู้หญิงคนนั้นก็โทรมาหาอีก
ปอยควรทำยังไงดีคะพี่อ้อยคะตอนนี้ปอยรู้สึกแย่มากเลย
บกวนพี่อ้อยช่วยปอยตอบหน่อยนะคะ
อ้อยว่าตอนนี้ปอยต้องตั้งสติพี่รู้ว่าบางสถานการณ์น่ะนะคะ
บอกให้นิ่งเนี่ยมันคือเรื่องที่ยากที่สุดแต่ปอยต้องนิ่ง
ถ้าผู้หญิงคนนั้นพูดความจริงก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์อยู่ดีอะค่ะ
เมื่อถามสามีแล้วเขาปฏิเสธก็ลองเชื่อเขาดูสักตั้งค่ะ
ทั้งที่รู้ว่าเฮ้ยน้องก็ไม่ได้คิดมากนะเพราะบางเรื่องน่ะมันก็ยากจะไม่คิด
แต่การที่เราสติแตกหาเรื่องทะเลาะกับสามีทุกวัน
ยิ่งบรรทอนความรู้สึกที่ดีที่เรามีให้แก่กันและกันนะคะ
จนทำให้คนอื่นนะยืนเฉยยังน่ารักกว่าเลยปอย
อยต้องสู้อีกแบบค่ะยิ่งระแวงยิ่งต้องน่ารัก
พูดคุยกับสามีบอกกับเขาเสมอว่า
ขอบคุณที่เธอยังซื่อสัตย์กับฉันและซื่อสัตย์กับลูกของเราตลอด
ฉันเลือกคนไม่ผิดจริงๆแม้จะมีคนพยายามทำให้ครอบครัวเราแตกแยกแค่ไหนก็ตาม
แต่ดีใจที่เรายังรักกันนะและเธอยังหนักแน่นเหมือนเดิม
รู้นะคะว่าบางทีมันพูดยากจังเลยอะแต่พี่ก็อยากให้ปอยลองพูดไปก่อน
ถ้ามันมีอะไรจริงนะนี่คือสิ่งที่กดดันเขาอีกแบบ
บางเรื่องยิ่งอยากรู้เร็วยิ่งรู้ช้า
ถ้าวันหนึ่งเขาคือสามีที่ทรยศจริงเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏค่ะน้องคะ
ผู้หญิงที่โทรมาบ่อยๆอะถ้าไม่ไหวนะไม่รู้สิพี่อ้อยรู้สึกว่าบล็อกบล็อกไปก็ได้นะคะ
ไม่เห็นจำเป็นต้องคุยทุกครั้งนี่นาหรือถ้าจะคุยก็ต้องคุยอย่างมีสติ
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะสามีของเรากำลังจะเทเธอหรอถึงดูร้อนรนขนาดนี้
อย่าลืมคนระรานจะยิ่งทรมานถ้าเราไม่ร้อนรนนะน้อง
เก็บเบอร์ของผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ค่ะหรือถ้าคุยกันเมื่อไหร่ อัดเสียงไว้บ้างก็ดีนะ
รู้นะว่าเสียมารยาทแต่บางเรื่องต้องมีหลักฐานเอาไว้เพื่อยืนยันอะไรบางอย่างค่ะ
ลองไปหาสามีให้ถี่ขึ้นสักนิดวันไหนที่เจอหน้ากันอยากถามอะไรเขา
อย่าถามลอยๆค่ะเอาหลักฐานที่ผู้หญิงคนนั้นโทรมาเปิดให้เขาฟังด้วย
เราจะไม่โทษมือที่สามนะถ้าสองมือเราจับกันแน่นพอคุยกันดี
แม้ว่าข้างในตอนนี้ปอยจะร้อนเป็นไฟพี่รู้ คุยกัน ถามกัน และฟังกัน
บอกเขาด้วยนะคะว่าเฮ้ยเธอใจเขาใจเราเนอะ
ถ้ามีคนมาบอกกับเธอแบบนี้ว่าฉันกำลังนอกใจเธอจะรู้สึกยังไง
แค่ฉันคุมสติในการคุยกับเธอเหมือนตอนเนี้ยรู้ไหมว่ามันยากขนาดไหนคะที่รัก
เห็นใจกันหน่อยละกันนะว่าฉันใช้พลังเยอะมากเลย และถ้าบังเอิญวันหนึ่งเธอเกิดเปลี่ยนใจจริงๆ
บอกกันได้นะถ้าวันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วฉันจะไม่ฟังผู้หญิงคนไหนทั้งนั้น
แต่ฉันตั้งใจฟังเธอนะว่าทั้งหมดคืออะไร ส่งพลังบวกเข้าไว้ค่ะน้อง
เพราะตอนนี้สิ่งที่มองไม่เห็นน่ากลัวที่สุดเราไม่มีโอกาสรู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
เขาทรยศเราจริงหรือเราแค่กำลังถูกป่วนหรือถ้าถูกป่วนป่วนเพื่ออะไรนะ
โอ้มันหาหาสาเหตุยากเหลือเกินตอนนี้นอกจากต้องนิ่งทำทุกอย่างอย่างมีสติอะค่ะ
พอน้องพูดแบบนี้ปั๊บลองดูอากับกริยาของสามีว่าเขาตอบว่าอะไร
หรือมีท่าทีในการตอบว่ายังไงถ้าเขายังยืนยันว่าไม่มีอะไร
โอเคไม่มีอะไรอะดีแล้วแต่เธอเข้าใจฉันใช่ไหมว่า
บางทีฉันก็เหมือนจะเป็นผีบ้าเนอะเวลาเจออะไรแบบนี้
เพราะเธอก็น่ารักเหลือเกินใครจะยอมเสียเธอให้ผู้หญิงคนอื่น
ศิลปะการสื่อสารสำคัญมากนะคะ แล้วเราก็ใช้เวลาในการดูใจกันต่อไป
มือที่สามอยากมีตัวตนทั้งนั้นค่ะปอยไม่ต้องห่วง
แรกที่มือที่สามมักบอกว่ารับได้ นานๆไปก็ทุรนทุรายทั้งนั้นแหละ
เพราะอยากมีตัวตนในฐานะอีกคนของเขา ระหว่างนี้ทำให้ดีที่สุดในจุดของเรา
ทั้งการเป็นภรรยาและการเป็นแม่ และไม่แปลกนะคะ
ถ้าเราจะวางอนาคตไว้คร่าวอนาคตคร่าวคืออะไร
สิ่งที่เคยมีมันอาจจะไม่มีอยู่อย่างเดิม
เราก็ต้องคิดไว้เองบ้างเหมือนกันนะว่าเราจะอยู่ยังไงนะคะ
ต่อให้มีคู่ก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น
เพราะไม่รู้ว่าวันไหนวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องกลับมาเป็นโสดไหม
เอ๊ะถ้าเกิดบังเอิญไม่ได้มีความรักที่ดีต่อกันเหมือนวันนี้
เราดูแลตัวเองได้ไหมดูแลลูกยังไงก็วางแผนไว้คร่าวๆค่ะ
ถ้าวันหนึ่งไม่มีอะไรเลวร้ายขนาดนั้นก็ถือว่าก็ไม่มีอะไรเสียนี่นะ
ก็แค่วางแผนไว้แต่ถ้าบังเอิญวันหนึ่ง
เราเจอคนใจร้ายกับเราจริงและสามีใจร้ายกับเรา
อย่างที่ผู้หญิงคนนั้นพูดเราจะได้รู้ว่า
ฉันก็มีทางออกอยู่บ้างตามสมควรนะคะ

เพราะความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกค่ะ
เมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แล้วนะ
เราอยู่และดูแลกันให้ดีที่สุดในวันที่ยังเป็นของเราค่ะ
ถ้าข้างหน้าโลกกำลังสอนความเปลี่ยนแปลงให้เรา

เพราะวันนี้น้องเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ด้วย
ยืนให้อยู่อย่าให้ใครมาเขย่าขวัญสั่นประสาทค่ะ
ถ้าจะเป็นเมียน้อยที่ปรากฏตัวจริง
เราก็ยิ่งต้องนิ่งในการใช้สติในการสู้

เป็นภรรยาน้อยมารายงานตัวกับภรรยาหลวงค่ะ
บอกเขาด้วยว่าไม่เป็นไรนะ
ให้สามีเราเป็นคนพาเธอมาแนะนำเอง
ไม่ต้องเดือดร้อนเธอแนะนำตัวเองนะจ๊ะ

พูดนิ่ง ยิ้มยิ้ม แล้ววางสายค่ะ

รักทางไกลเนี่ยมันไม่ง่ายอยู่แล้วนะ
ต้องใช้ทั้งความเชื่อใจและการทำตัวให้น่าเชื่อใจ

สุดท้ายความจริงก็ตามหาเราเจออยู่ดี
แต่ตอนนี้อย่าทุรนทุรายเกินเบอร์
กลายเป็นว่าเราคือคนที่สร้างปัญหาทั้งหมด
บรรทอนทั้งใจเราและใจสามีของเรา

เพราะฉะนั้นคนที่เป็นแม่ใช้สติหลายสิ่งเหลือเกิน
ในวันที่เราต้องพยายามตามดูซิว่า

หรือสามีทำร้ายหัวใจฉันจริง
ไหนจะมีลูกที่ต้องประคองชีวิตเขา

แต่ปอยคะผู้หญิงทุกคนทำได้

อุตส่าห์เชื่อใจในวันที่เขาโกหก
ก็ยังถือว่าก็ฉันเป็นภรรยาที่ดีไง

ดีกว่าที่เราพยายามจะคิดระแวง

เขาก็เดินเป็นคนที่ซื่อสัตว์จริงล่ะ
โหเรากำลังทำร้ายหัวใจของสามี

ตอนนี้ไม่รู้ว่าภาพไหนคือภาพที่จริง

ไม่ว่าที่สุดแล้วเรากำลังถูกทรยศ
หรือทั้งหมดเกิดจากการคิดไปเองก็ตาม
เอาใจช่วยขอให้น้องนิ่งได้

รักทางไกลสามารถใกล้กันได้มากกว่านี้ไหม
ไม่มีที่ไหนไกลเกินกว่าจะคิดถึง
คิดถึงปั๊บสื่อสารคิดถึงปั๊บคุยกัน
เขาน่าจะรักลูกมากด้วยคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นการเป็นพ่อที่รักลูกมาก
ก็บอกเขาเลยว่าเมื่อไหร่จะมากอดลูกนะ

อย่างน้อยให้ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในครอบครัว

ของเราทั้งสองคนและทั้งครอบครัวเอาไว้
แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วพยายามดีที่สุด
แล้วค้นพบว่าเธอหลอกฉันมาโดยตลอด
ถึงวันนั้นพี่ว่าอย่างน้อย
เสียใจไม่เสียใจแต่ปอยจะมีสติมากพอ
เพราะปอยได้ทำหน้าที่ของภรรยาและแม่อย่างดีที่สุดแล้ว

เขาแค่คนคนหนึ่งที่ไม่ควรค่ากับหัวใจดีของน้อง

ที่เขาอาจจะซื่อสัตว์มุมที่เขาอาจจะไม่ซื่อสัตว์
และไม่ว่าจะเป็นมุมไหนขอให้เรามีสติกับการรับมือ
และอย่างที่บอกค่ะถ้าคนตั้งใจจะป่วน
แล้วน้องดำเป็นคนป่วนง่ายคนป่วนยิ่งสนุกใหญ่เลยนะคะ
ไม่เป็นไรถ้าวันหนึ่งคนคนนั้นถ้ามีตัวตนอยู่จริง
ไม่ช้าก็เร็วเราจะรู้ไม่มีใครโง่ค่ะ
มันมีแค่ยอมหรือไม่ยอมเท่านั้นเองค่ะปอย

น่าจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายคนที่กำลังถูกป่วนอยู่
หรือหลายคนที่กำลังสงสัยหรือเปล่านะพี่
หนูก็ไม่อยากคิดมากแต่บางทีมันก็ยากจะไม่คิด
เอานะคิดไว้คร่าวๆก่อนวางแผนล่วงหน้าคร่าวๆก่อน
อย่างน้อยอะไรเกิดขึ้นมันมีทางออกค่ะ
อยู่ที่เราพร้อมจะออกหรือเปล่าเท่านั้นเอง

ดูแลสุขภาพดีทั้งกายและใจนะคะ
สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ